กาแฟเอ็มเพรสโซ่ดับเบิลช็อต
อมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
อยากโทรไปหา จัง
แต่ตังค์ยังไม่เติม
โปรโมชั่นเสริม
โทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อยากจะเซฮัลโหล
แต่มันโทรไม่ได้
เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหม
แล้วจะใช้คืน
คือแฟนเพลงนี่ก็เกร็งกันมาก

ศิลปินว่าศิลปินก็ไม่ค่อยคล่องเพลง
เราก็นั่งเกรงแต่ตัวศิลปินปั่นสว่างแล้วกัน
ร้องไปนี่ไม่ได้เสียวเสวอะไรเขาเลย

นึกในใจว่าปะโทษเดี๋ยวก็โดนไมค์หล่น

อยากให้เธอเห็นหน้าแม่เธอกับหน้าฉัน
คือระหว่างน้องครูบันเทิงนะ

ในใจโอ๊ยเบาเดี๋ยวตกรถ
ที่จริงผมเป็นคนเรียบร้อยนะครับ

เชื่อเถอะค่ะแฟนคลับจากคงคาลิเวอร์

คิดว่าจะไม่ผิดเลยไหม

นะ ถ้าผ่านไปได้นะครับ

และคิดว่าอีกสองเพลงที่เหลือเนี่ย

อย่าได้ร้องผิดเลยถึงถ้าจะผิดพลาด
อย่าได้เกินหนึ่งคำเรา
จะทำให้น้องครูเนี่ยได้หกหมื่นบาท

พร้อมสำหรับการตัดสินนะครับ

เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องครูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้อง ได้

ร้องได้ให้ล้าน

วงเส้นเล็กนะฮะชื่อน่ากินจริง
แล้วเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับ

ตัวช่วยที่เลือกใช้ไปร้องผิดได้หนึ่งคำ

คุณแม่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
ถ้าพูดตามตามจริงนะคะ
ประมาณห้าแสนกว่าบาทค่ะ

ก็ต้องเข้าใจนะคะเลี้ยงลูกมานะสองคนก็ห้าแสนนี่
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยต้องดูแลน้องครูตลอดนะฮะ
ก็เลยไม่ได้ทำงานเพราะถ้าทำงานเนี่ยอาจจะมีรายได้เข้ามาบ้าง

อันนี้ก็คือเป็นหนี้ที่ต้องเอามาใช้อยู่กินส่งเสียลูกเรียนจริง
แม่อยากจะให้ร้องอีกสักแปดเพลงเลยนะฮะในเบรกนี้

ครับวันนี้ก็ได้รับทั้งความสนุกสนานแล้วก็ได้ทราบเรื่องราวดีของชีวิตของน้องครูนะครับ
ซึ้งด้วยแล้วก็มุมมองความคิดที่เป็นบวกเหลือเกิน
จริงเลยไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดจากความคิดของเด็กอายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้
คุณผู้ชมที่รักค่ะวันนี้ทางไทยรัฐทีวีมีรายการใหม่ค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจคนในครอบครัวค่ะ
เกมที่เปิดโอกาสให้คนจนคนที่ถึงทางตันนะครับมาสู้ในรายการ
ไม่ต้องมีความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้นครับ
แล้วก็สมัครมาตอบคำถามให้ถูกต้องเพียงสี่ข้อเท่านั้นเอง

รายการนี้ค่ะเขาพบกับพิธีกรคุณเอชายามิตรชัยค่ะคุณผู้ชมที่รัก

เอาล่ะมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องครูคนนี้ได้ใหม่นะครับ
คราวหน้าสำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ว่าแม่ก็ลำบากแม่ก็อยากจะทำตามความฝันของแม่
แต่ว่าเขาจะต้องเสียสละเพื่อที่จะทำเพื่อลูก
ลูกก็คือชีวิตของเราอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเขาสำเร็จก็เหมือนเราประสบความสำเร็จไปด้วยค่ะ
ก็ทำให้ดีที่สุดที่ชีวิตแม่คนหนึ่งจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
เราจะสู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
มันต้องสเปคอะไรอะคะเราถึงจะทำงานทีสิทธิ์ของเราได้
ก็สเปคก็ไม่ต้องเท่าไหร่ก็ได้
ขอแค่เป็นคนดีนิสัยดีรักครอบครัวคนละสเปค วันนี้จะไปเอาเนื้อ
กันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย